การไปหาสัตว์ในท้องถิ่นมาเป็นอาหาร

แต่คราวนี้ค่ะเราจะทำไปดูเรื่องราวของน้อง
วัยรุ่นตัวน้อยออกไปหาจิ้งหรีดกัน
จ้า ตามเยาวรุ่นกันไปเลย

อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ไปกันยามค่ำคืนเพราะเป็นช่วงเวลาที่จิ้งหรีดออกหาอาหาร
อย่าไปมือเปล่านะเอาจอบเสียมและขวดไปด้วย
ที่เขาไปจุดนี้ก็คือสวนลิ้นจี่สวนลำไยค่ะ
ตามหาจิ้งหรีดหรือชาวบ้านเขาเรียกกันจิ้งกุ่ง

น้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาไปเนี่ยให้สังเกตให้ฟังเสียงค่ะ

แล้วแกจะถือเสียมรอเสียบหรือยังไง
ถูกคือต้องอาศัยความเร็วการสังเกต
แล้วพอรู้ว่ามันอยู่ไหนก็ขุดขุดขุดขุด
จากนั้นต้องใช้การขุดดินแล้วปิดปากรู
ไม่ให้จิ้งหรีดมันย้อนกลับเข้าไปในรูได้
ใช่ ขุดลึกเหมือนกันนะเฮ้ยได้แล้ว

ตัวมันใหญ่ จิ้งหรีดป่าหรือไอ้จิ้งกงจิ้งโป่งเนี่ย น้องแม่นมากเลยเนอะ
มันจะเหมือนจิ้งหลีดที่เลี้ยงนั่นแหละแต่ตัวมันจะใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าเนี่ยค่ะ

คุณก็ช่างเทียบนะ
ไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาเปรียบเทียบให้ดูน่าเกลียดอะไรนะ

เห็นภาพ โอ้บ้านคุณ แมงสาบบ้านผมตัวใหญ่
อุดมสมบูรณ์แหละกินอะไรนะคะ

แต่นี่คือจิ้งโกรงจิ้งหรีดนะ จิ้งโกรงหรือ
จิ้งหรีดนี่แหละคุณผู้ชมพอได้เสร็จแล้วปุ๊บมันทำอะไร
เด็ดปีกเด็ดขามันออกไป

เออน้องบอกงี้ว่าช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว

มันเป็นช่วงที่มันออกมาเยอะนะ
แล้วก็เป็นช่วงที่มันขยายพันธุ์ด้วย
ชาวบ้านเด็กในท้องถิ่นก็เลยออกมาหาขายกัน

เป็นเมนูน่ารับประทานยิ่งนัก
แห้งหน่อยไหมโรยไปพร้อมกับใบมะกรูดทอด

โอ้โหชุบแป้งนิดนึงกรอบอร่อย

คุณชอบกินของบูดอะ

ในช่วงที่ผมไปมัวเมา อยู่ใน ติ๊กต็อก อีกแล้วดูติ๊กอีกแล้ว

ล่าจิ้งโก่งเนี่ยไม่ใช่ง่ายมีอีกวิธีหนึ่งนะ

เขาเอามดมดคันไฟหย่อนลงไปในรูของจิ้งโกง
แล้วให้มดไปไล่จิ้งโก่งออกมา

ธรรมชาติ เออเออเออเออดีดีดี เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาให้ดู